คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพหวานของศรีริต้ากับคุณกรในอินสตราแกรมอยู่บ่อยนะ
ช่วงนี้แต่ว่าในการพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยซีริต้าเขาก็ถือว่าเป็นคนปากหนักอยู่เหมือนกันไม่
ค่อยพูดไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องนี้สักเท่าไหร่
แต่ไม่รู้เป็นอะไรกับความรักครั้งนี้ถึงขั้นเรียกกันว่าเบบีเลยทีเดียวค่ะ
เบบีเลยเหรอปกติชีไม่ค่อยเปิดตัวนะ
ใช่ถ้าเกิดว่าเทียบกับรักครั้งก่อนนะนะ
แต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรื่องความรักกับหวานใจไฮโซหนุ่มกรณรงเดชเนี่ยลิต้าก็
ลิต้าเองก็มีการพูดคุยให้ได้ฟังกันด้วย
ล่าสุดยอมรับแล้วนะคะว่าคำที่ใช้เรียกกันเนี่ยเรียกกันว่าเบบี
วันก่อนเนี่ยได้เห็นไปในรายการของตือสนิทรายการป้าตือเนี่ย
เขาก็เรียกกันเบบีเบบีน่ารักดีเหมือนกัน
ริต้าบอกว่าทุกครั้งที่ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยเขินจริง
เป็นคนขี้เขินก่อนหน้านี้เลยก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของสถานะสำหรับตัวเธอเองเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับคำว่าเป็นแฟนกัน
แต่ว่าอยากจะให้ฝ่ายชายออกมาพูดก่อนเท่านั้นเอง

ไม่ว่ายังไงนะความรักของเธอช่วงนี้ไปได้สวยเลยทีเดียวค่ะ

ล่าสุดเขาไปเคลียร์คิวงานกันนะ
สำหรับทริปหวานวาเลนไทยที่จะถึง
จัดการเคลียร์คิวว่างทั้งคู่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้าว่าพอเรามีเวลาได้
ได้ค่อยศึกษาได้รู้จักกันจริงนะคะ

เรียกได้ว่าเรารู้จักกันเยอะขึ้นมากแล้วก็
แล้วก็มองว่าลิต้าก็โชคดีมากเลยค่ะ
ที่ได้รู้จักคนที่น่ารักแบบนี้

น่าจะได้นะแต่ว่าเขาต้องไปถามเขาก่อน
การขอยังเป็นทางการ

ก็มีการเรียกกันว่าเบบีเบบี ทำแทนกันได้

ยังไงเราเราพี่ลาล่าทำอะไรทำอะไร

รักให้ มีแพลนไหมคะ มีค่ะ
เขาก็ขอคิวไว้ค่ะ
ไม่บอกค่ะก็เป็นความลับเขาบอกเป็นความลับ
แต่ก็เคลียร์คิวไว้ให้แล้ว ใช่ค่ะ

ก็เนี่ยค่ะก็เครียดอยู่เนี่ย อะไรดี
เป็นความลับขนาดนี้ไม่ใช่ว่ามาเตอร์ไพรส์ขอแต่งงานเลยนะคุณทีเดียว
สิดิฉันจำได้ว่าตอนที่เขาเปิดตัวคบหาดูใจกันเนี่ย

ก็ถือว่าระยะเวลาผ่านกันมาพอสมควรแล้ว
สำหรับคุณสิริต้าแล้วก็คุณกรนรงเดช
ว่าประคับประคองความรักได้อย่างงดงามเลยทีเดียว

คู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าติดตาม เป็นเวลาที่